คุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพข่าวกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พายุฤดูร้อนหรือว่าพายุลูกเห็บที่เชียงใหม่
คุณผู้ชมคะรุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี

ไปหมดเลยก่อนอันนี้เจอฝุ่นตอนนี้คือเจอพายุฝนและลูกเห็บหนักมาก ใช่คือดูภาพตอนแรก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
ในตัวเมืองนะคะในตัวเมืองก็หนักนะคะ ยิ่งบนดอยนี่ก็ยิ่งหนักค่ะ ครับ
ชาวบ้านที่ดอยปุยบอกว่าพายุลูกเห็บกระหน่ำแบบนี้
รุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเพราะตกเยอะมากๆ
เนี่ยค่ะขาวโพลนไปหมดเลย
โอ้โห แล้วบ้านเรือนประชาชนรถยนต์อะไรเนี่ยมันพังเสียหาย ครับ
เสาไฟอะไรก็ล้มนะคะ ไฟดับด้วย ครับ อืม
ผลกระทบเกิดกับผู้ประกอบการเลี้ยงปลากระชังในแม่น้ำปิงด้วยค่ะ
เป็นแหล่งเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังแหล่งใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่
เลี้ยงปลากระชังกว่าห้าสิบรายมีกระชังมากกว่า สองพัน บ่อ
ได้รับผลกระทบปลาทับทิมตายไปสามแสนกว่าตัว

ปลาในกระชังน็อกน้ำลอยตายอย่างที่เห็น
ชาวบ้านที่ตำบลขุนคงอำเภอหางดง
ต้องเอาปลาทับทิมที่น็อกน้ำตายเอามาขายราคาถูกอะค่ะ
กิโลละยี่สิบอะไรแบบนี้ขอแค่ทุนคืน
บางรายแจกฟรีเลยเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ
เอาไปทำปุ๋ยหมักใช่ส่วนที่เหลือก็ฝังดินไป ตายแล้ว ครับ
ล่าสุดวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหาย
มีสี่อำเภอสิบเจ็ดตำบลที่ได้รับผลกระทบ
บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเกือบเจ็ดร้อยหลังคาเรือน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่
อันนี้หนักสุดเลย ไม่มีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่บ่ายเมื่อวาน
ทางเทศบาลตั้งศูนย์บัญชาการรับแจ้งความเสียหายนะคะ
เทศบาลไปตรวจสอบความเดือดร้อนไปช่วยเหลือนะคะ
คือก็ฝากแจ้งมาว่าใครอยู่ใกล้ในพื้นที่
ที่จะช่วยนำอาหารเครื่องดื่มไปบริจาคได้เนี่ย

ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยที่เทศบาลฟ้าห้ามนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องไปเคลียร์ต้นไม้ที่หักโค้น
มันล้มปิดถนนล้มทับบ้านเรือนประชาชน
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บขยะ
วาดเศษซากประหลักหักพังเคลียร์ที่พักของตัวเองค่ะ
แล้วก็ต้องเร่งกู้คืนระบบไฟฟ้าด้วยครับ
ภาพที่เห็นมุมสูงเนี่ยฮะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

เอารถเครนคันใหญ่อุปกรณ์เคลียร์พื้นที่
กู้คืนระบบไฟฟ้าจ่ายไฟคืนให้ชาวบ้าน
เพราะว่าดับตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานใช่ไหมฮะ ค่ะ

เหลือพื้นที่บริเวณถนนเชียงใหม่พร้าว
ตั้งแต่โรงพยาบาลเทพปัญญายิงยาวไปถึงแยกรวมโชค
คาดว่าเดี๋ยวไฟน่าจะกลับมาเร็วๆนี้แหละนะครับ

ขณะที่กองทัพอากาศครับร่วมปฏิบัติการบิน

ร่วมกันกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะฮะ
นี่คือภาพบรรยากาศที่ถ่ายมาจากในห้องเครื่องบินเลยนะครับ
เขายิงเพื่อยับยั้งลูกเห็บในพื้นที่เชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนครับ
จากฝูงบิน สองสามหนึ่ง กองบิน ยี่สิบสาม
วางกำลังหน้ากองบิน สี่สิบเอ็ด ครับ จังหวัดเชียงใหม่
ขึ้นบินไปยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ

เป็นสารฝนหลวงไปสลายหยดน้ำ

ให้ตกลงมาเป็นเม็ดฝนเม็ดเล็กๆแทน

แต่ปฏิบัติการนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับพี่มิ้วและคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าต้องบินพุ่งเข้าไปยิงพลุในเมฆ
ปกติแล้วเนี่ยจะเสี่ยงกว่าการบินแบบทั่วๆไปนะฮะ
อ้าวก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ

นี่คือภารกิจในการยับยั้งลูกเห็บนะครับ
เดี๋ยวไปดูพื้นที่อื่นนะคะที่เชียงรายค่ะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนะคะประมาณสักเกือบหกโมงเย็น
มีพายุฤดูร้อนฝนตกลมแรงลูกเห็บ
มีตั้งแต่ขนาดไม่เล็กไปถึงขนาดใหญ่นะคะ
นี่ค่ะ พัดถล่มหลายพื้นที่ของตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย

โอ้โห ก็ต้องเร่งสำรวจผลกระทบ
แล้วก็ชาวบ้านที่เดือดร้อนว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยจะต้องช่วยเหลืออะไรกันยังไง

เมื่อคืนค่ะพายุลูกเห็บพัดถล่มเหมือนกัน
นี่ ขับรถอยู่
มองไม่เห็น มันมันเบลอไปหมดเลยครับพี่มิ้ว ภาพโอ้โห อันตรายมากนะคะ โอ้โห
ความรุนแรงเนี่ยทำให้บ้านเรือนประชาชนบ้านวังบงหมู่เจ็ดตำบลขุนควร
หมู่บ้านใกล้เคียงอำเภอปงจังหวัดพยาว
เสียหายสิบหลังคาเรือนได้
วันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปช่วยเหลือค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะคะคุณผู้ชมคะ
ยี่สิบห้า มีนาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง
มีพายุฤดูร้อนอาจเกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
ลูกเห็บตกบางพื้นที่อาจจะมีฟ้าผ่าได้ด้วย
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนต้องระวัง
แล้วก็ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดกับทางผลผลิตทางการเกษตรด้วย
นอกจากนี้ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
โอ้โหตอนนี้หนักหน่อยในหลายพื้นที่
จากฝุ่นหนักมาเจอฝนหนักแบบนี้อีก